สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการขนส่งทางบกได้ออกระเบียบและกฎเกณฑ์มาว่ารถแบบไหนสภาพแบบใดที่ไม่สามารถเอามาขับขี่ได้
จะได้เอาไปเช็คกันที่บ้านว่ารถของคุณเป็นอย่างไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
นี่นะครับเป็นระเบียบจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการขนส่งทางบกที่เขากำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไข
สภาพของรถที่ไม่มั่นคงแข็งแรงหรืออาจเกิดอันตราย
เพื่อจะได้ให้เจ้าพนักงานจราจรใช้พิจารณาสั่งห้ามการใช้รถ
ครับเขากำหนดเพิ่มไว้ สี่ ข้อคือตัวถังรถบิดเบี้ยว เอียงเสียรูปทรง จนกระทบความแข็งแรงของรถ
หรือว่าตัวถังมีส่วนแหลมคมที่ก่อให้เกิดอันตราย
หรือว่ากระจกกันลมด้านหน้ารถแตกร้าวบดบังทัศนวิสัยหรือไม่มีกระจกกันลมด้านหน้าอันนี้ก็ไม่ได้นะ
และถ้ายางล้อมีรอยฉีกขาดยาวเกิน ยี่สิบ มิลลิเมตร และลึกถึงชั้นผ้าใบแบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
มีผลบังคับใช้แล้วนะคุณผู้ชมอย่าลืมเช็คสภาพรถของคุณกันด้วยครับ
เรื่องนี้เป็นข่าวดีของคนใช้ก๊าซหุงต้มอย่างพวกเราครับ
คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.
จะสิ้นสุดในวันนี้ก็คือ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
แต่มีมติขยายเวลาตรึงราคาเดิมไปอีกหนึ่งเดือนไปจนถึงสามสิบกันยายนก็คือสิ้นเดือนหน้านะคุณผู้ชม
เป็นการดูแลช่วงสั้นๆครับระหว่างการรอการแต่งตั้งรัฐบาลชุดใหม่รวมทั้งรอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนใหม่
แต่อย่างน้อยก็ถือว่าได้อุ่นใจสบายกระเป๋ากันไปต่ออีกสักเดือนหนึ่งนะครับ
เรื่องสุดท้ายใครเป็นแฟนกีฬาต้องฟังไว้เลยคุณผู้ชมฮะหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวันเนี่ยโอ้โห
เขาจะวางแผงฉบับวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเป็นฉบับสุดท้าย ปิดตำนานหนังสือพิมพ์กีฬา สามสิบแปด ปีครับ
และทางผู้บริหารสยามสปอร์ตก็จะหยุดพิมพ์ Star Soccer รายวัน สปอร์ตพูลรายวัน และตลาดลูกหนังรายวันฉบับวันนี้เป็นวันสุดท้ายเช่นกัน
ทั้งหมดจะขยับไปเป็นออนไลน์แทนครับ
แต่สิ่งพิมพ์รายสัปดาห์รายเดือนและนิตยสารอื่นๆอย่าง
Star Soccer รายสัปดาห์ ผีแดงรายเดือน หงแดงรายเดือน ยังมีจำหน่ายเหมือนเดิมครับ